มีที่ไหนดังกับที่นี่แล้วล่ะ

เมื่อวานนี้คุณอุ๊บวิริยะนะฮะนักปั้นมือทอง

ไปถามหน่อยซิจะเอายังไงกับการทำซีรีส์กกอกเนี่ยทำจริงหรือเปล่ามันเหมาะสมไหมเล่า
คดีมันยังไม่จบเลยคุณอุ๊บเองก็กล้ากลัวกลัว
กลัวจะโดนคุณพ่อคุณแม่เขาแหกอกมาเหมือนกันก็พยายามจะเข้าไปแหละ
เมื่อวานนี้คุณอุ๊บวิริยะเดินทางไปไปที่บ้านลุงพลก่อน
ไปคุยทาบทามลุงพลก็ตั้งใจว่าจะมาคุยจริงจังเรื่องการทำเรื่องราวของน้องชมพู่นี่แหละนะฮะ
ส่วนจะออกมาเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นภาพยนตร์ก็ค่อยว่ากัน
แต่ว่าขั้นต้นเนี่ยคือต้องมามาทำไมก็ต้องมาพูดคุยกันเรื่องของลิขสิทธิ
นะฮะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยพ่อแม่ชมพู่เองก็ยังไม่สบายใจ
เรื่องราวมันก็ยังเป็นเรื่องของคดีความกันอยู่นะฮะ
ก็ยังยังคงต้องพักโครงการนี้ไว้ก่อนแต่ว่าต้องมามาถามถ่ายมาคุยไว้ก่อน
เผื่ออนาคตมันอาจจะปิดคดีได้
ผ่านไปห้าปีสิบปีทุกคนสบายใจอาจจะเอาหยิบยกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้

ลุงพลเองก็บอกเหมือนกันว่าแม่มันยังไม่สบายใจนะ
ถ้าจะให้ผมไปเล่นละครตอนนี้นะมันต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปก่อน
ก็ยังกังวลใจว่าคดีมันจะออกมาบวกหรือว่ารบก็ยังไม่ทราบ
แต่ลุงพลเองก็ยังเชื่อมั่นแหละว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ย
ผลมันจะออกมาในด้านบวกหมายถึงว่าลุงพลจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
หลังจากพูดคุยเสร็จนะคุณอุ๊บก็ทาบทามลุงพล
ลุงพลมาเป็นดาราสังกัดไหมทาบทามเลยนะ
เสร็จแล้วก็มีการพาเดินดูบ้านขอถ่ายลงถ่ายรูปกันไปนะฮะ
ลุงพลก็พาคุณอุ๊บเดินดูบ้านกำลังต่อเติมนะฮะที่มีผู้ที่ใจดีนะฮะที่ไม่ประสงค์ออกนามเนี่ยต่อเติมบ้านให้นะฮะ
แล้วก็พาไปดูห้องน้ำเห็นว่าห้องน้ำยังสร้างไม่เสร็จแต่ลุงพลก็บอกว่าอ๋อตอนนี้มีผู้ใจดีอีกคนนึงวางแผนจะมาทำห้องน้ำให้
หลังจากต่อเติมบ้านเสร็จปุ๊บนะฮะแล้วก็นี่ถ่ายภาพเสร็จใช่ไหมก็ขอให้ลุงพลร้องเพลงโปรดให้ฟังด้วย
คุณอุ๊บอยากฟัง เพลงเสมอ ของคุณปูพงศิษฐ์คัมภีร์อะลุงพลก็ร้องให้ฟังคุณอุ๊บก็ยืนยิ้มกันไปแฟนคลับก็ประทับใจกันไป นี่เอาเสียงขึ้นหน่อยแล้วกันนะ เพลงอะไร
น่าหลงไหลมาก เออเสียงกบเพราะอะไรก็แม่ช่วงนี้เขาก็ดังอะนะฮะ อ้าวส่วนน้ำใจที่หลั่งไหลมาช่วยลุงพลแล้วก็ป้าแตนเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้มีข้าวของ ค่ะ
เพราะว่าวันก่อนเพราะว่าวันก่อนมีคนเอาเสื้อลิเวอร์พูลมาให้
นั่นน่ะสิอันนั่นน่ะสิมันคือตรง มันคือตรงข้าม
คือยังไงล่ะลุงพลจะใส่สีตัวไหนดีล่ะเนี่ยฮะเอออะก็ว่ากันไปรวมทั้ง
ยังมีคนซื้อรถจักรยานยนต์มาให้อีกอะ โอ้โหกลายเป็นมีแฟนคงแฟนคลับไปแล้วนะฮะนี่
อืมก็ว่ากันไปแล้วกันติดตามกันไปว่าเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไร
ใช่เอาล่ะคุณอุ๊บลงพื้นที่ไปแล้วนะคะไปบ้านลุงพลแล้ว
ไม่ไปบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็กะไรอยู่ค่ะนี่ค่ะจุดที่สองที่พี่แจ๊คไปด้วย
คุณอุ๊บวิริยะไปนะคะก็คือบ้านพ่อแม่ของน้องชมพู่นะคะ
คือพี่แจ๊คก็ถามแหละถามดีถามจริงเหอะพี่พี่อุ๊บคุณอุ๊บคุณรู้สึกยังไงที่จะมาบ้านพ่อแม่น้องชมพู่เนี่ย
บอกว่าเอาจริงนะก็แอบหวั่นใจอยู่ว่าเขาจะตอกหน้าหรือเปล่านะคะแต่สุดท้ายแล้ว
คุณแจ๊กกะรีนถามว่าใจสู้หรือเปล่าไหวไหมบอกมาพี่อู๋บอกว่าก็ต้องใจดีสู้เสือไปแหละนะคะ
ออกตัวนี่พอไปถึงเสร็จปุ๊บเจอกันแบบนี้นะคะแม่น้องชมพู่ก็ยิ้มแย้มต้อนรับดีนะคะ
ก็ออกตัวก่อนเลยคุณอุ้มบอกว่าไม่ได้เอาอะไรมาฝากนะชี้ไปที่อกด้านซ้าย
บอกมีใจล้วนที่นำความปรารถนาดีมาให้ก็มีการจับไม้จับมือเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นจังหวะนะคะ
จับคุณพ่อจับคุณพ่อ อ่านะคะจับไม้จับมือแล้วก็มีการขอโทษขอโพยนะคะ
ที่ไปให้สัมภาษณ์ว่าจะสร้างซีรีส์กกอกโดยไม่ทัน
ขออนุญาตพ่อแม่น้องชมพู่ก่อนนะคะคุณอู๊บยืนยันบอกว่า
ใครจะมาเป็นแม่น้องชมพู่ใครจะมาเป็นพ่อน้องชมพู่
นี่ไงคุณผู้ชมเห็นแล้วนะคะรับบทโดยคุณดวงตาตุงคมณี
โอ้โหนี่ดาราเจ้าบทบาท
ใช่นะคะมากความสามารถนะคะ
ส่วนพ่อน้องชมพู่คุณอุ๊บเล็งใครไว้
เล็งใครคะคุณหนึ่งจักรวาล

หนึ่งจักรวาลคุณนะฮะเอาล่ะทีนี้เขาบอกว่า
การที่เขาตั้งใจว่าจะสร้างซีรีส์กกอกเนี่ย
ไม่ได้แหกตาใครนะมี นายทุน เนี่ยให้ เงินมา จริงๆ สิบ ล้านบาทนะคะ คือคือขอบคุณ คุณ แม่ด้วย ที่ ที่ ทำให้คุณแม่ไม่สบายใจ ขอบคุณครับ
ซึ่งเราถามว่าบรรยากาศการพูดคุยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็อย่างที่เห็นไปคุณแจ๊กกะรีนบอกว่า
ก็แม้ไงน้องชมพู่เนี่ยก็ดูเหมือนว่าสบายใจขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธเครื่องที่จะสร้างหนังเพียงแต่
มันก็มีเงื่อนไขว่ายังไม่อยากให้สร้างตอนนี้
เพราะว่าคดียังไม่คลี่คลายยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียน้องชมพู่ลูกสาวคนเล็กไปนะคะ
ส่วนคุณอุ้มก็บอกว่าเข้าใจแม่ผมเข้าใจเข้าใจหัวอกของแม่
แล้วก็เคารพการตัดสินใจของพ่อและแม่น้องชมพู่ทุกอย่าง
คุณผู้ชมทีนี้ระหว่างที่มีการพูดคุยกันบรรยากาศมันก็ดีนะคะ
ช่วงหนึ่งคุณ อุ๊ค่ะก็ถามว่าเมื่อไหร่จะ ทำบุญ ร้อยวันขึ้นอยู่ ด้วยกันงวดที่แล้วถูกถูกวันที่วัน ที่ห้าส
ถ้าเกิดว่านับจากวันที่เจอศพน้องชมพู่คือ สิบสี่ พฤษภาคม

คุณอุ๊บบอกว่าตั้งใจอยากจะร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนในการจัดงาน
งานครบหนึ่งร้อยวันทำบุญให้กับน้องชมพู่นะคะ
ทีนี้พ่อแม่ของน้องชมพู่ก็บอกว่าจริงถ้าเกิดว่าจะมาร่วมก็มาได้นะ
เงินไม่ได้ต้องการเพราะไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคมาตั้งแต่ต้นนะคะ
ทีนี้เอาล่ะพอคุยกันเสร็จสิ้นปุ๊บคุณอุ๊บก็ลุกขึ้นเลยค่ะ
เดินไปเล่นกับเจ้าปลาส้มปลาส้มเป็นสุนัขแสนรู้ของน้องชมพู่เนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้โอ้ มันเชื่องมากเลยอะ โอ้ยเลียปากกันซะ
แล้วก็บอกแม่น้องชมพู่ว่าเดี๋ยวผมจะเอาปลาส้มเนี่ยไปเข้าฉากในซีรีส์กกอกด้วย

จากนั้นคุณอุ๊บก็เดินทางไปต่อที่วัดถ้ำภูผาแอกค่ะ
แล้วก็เอานมเปรี้ยวที่น้องชมพู่ชอบเนี่ยไปมอบให้น้องด้วยนะคะ
พร้อมกับบอกกล่าวบอกน้องชมพู่ว่าเดี๋ยวครบหนึ่งร้อยวันจะมาร่วมงานนะคะ
นี่คือบรรยากาศ ไปทุกที่ค่ะตามติดคุณอุ๊บวิริยะแบบชนิดที่ว่าเป็นเงาตามตัว ตามขึ้นไปด้วยนะ เออนะครับ
ส่วนเรื่องคดีก็รอต่อไปแปดสิบแปดวันก็รอกันอีกนะ
เองเขาไม่ได้เปิดเผยเนอะเมื่อวานนี้ก็พากันขึ้นไปภูเหล็กไฟก็ไม่ได้เปิดเผย
เพราะว่ามันอยู่ในสำนวนหมดแหละนะครับ ค่ะพูดถึงเรื่องของตอนนี้นะคะคนที่ดังมากๆเลย
ก็ต้องยอมรับแหละว่าเป็นลุงพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการร้องเพลงต่างนะคะ
และตอนนี้หลายคนมองหาคนที่หน้าตาคล้ายๆลุงพลค่ะหวยไปออกคนนี้ค่ะคุณสงกรานต์เตชะนรงค์

คุณสงกรานต์บอกว่ามีคนทักผิดบ่อยๆนะครับ จนถึงขั้นจะต้องลงไอจีชี้แจงอะ ไอจีชี้แจงแบบนี้นะคะบอก โอ้โห เออ
อันนี้ไอจีสงกรานต์นะครับไม่ใช่ลุงพลทักกันผิดไม่เกรงใจลุงเขาเลยเออคุณสงกรานต์ชี้แจงแบบนี้นะคะ
บรรดาชาวเน็ตจำนวนไม่น้อยก็มาแสดงความคิดเห็นต่อต่อต่อลงไปอีกนะคะบอกว่าใบหน้าของคุณสงกรานต์กับลุงพล
ก็มีความละไม้คล้ายคลึงกันอยู่บ้างนะ ทีมข่าวเราเทียบกันให้ดูแบบนี้เลย
ช่วงคิ้วช่วงจมูกนะตรงผม
เป็นทรงผมด้วยหลักก็คือทรงผมเกลียนคล้ายกันเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้นะคะประเด็นที่เราถามไว้ใน ไลน์ ใน เฟซบุ๊กไลฟ์ ใน ยูทูบ ตอนนี้นะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรูปปั้นน้องชมพู่เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปค่ะ
เรื่องนี้มาจากนายบุญช่วยน้อยสันเทียรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารนะคะ
ออกมาเปิดเผยว่าจากกระแสของน้องชมพู่ที่มีคนสนใจกันทั่วประเทศติดตามข่าวสารกันทั้งวันทั้งคืน
มีความคิดอยากให้ชาวบ้านร่วมมือกันหรือทางเทศบาลตำบลกกตูม
จัดหาที่ดินสักแห่งหนึ่งจะใช้สำหรับสร้างรูปปั้นน้องชมพู่
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยเฉพาะเส้นทางตามรอยน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
เอ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรดิฉันอ่านไปแล้วนะคะ
ทั้งรูปปั้นและทำเส้นทางตามรอยน้องชมพู่ขึ้นบนภูเหล็กไฟเนี่ย อืม
คิดเห็นอย่างไรแตกต่างได้ค่ะไม่ว่ากันนะคะ
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะแล้วก็เริ่มมีเยอะแยะแล้วแหละ
และ จากเมื่อสองวันก่อนที่หมอเอกอันนี้เป็นเรื่องที่ดิฉันเห็นแล้วก็ตกอกตกใจเหมือนกันนะ
ยอมรับเหมือนกันนะคะหมอเอกที่บอกว่าเป็นเจ้าของฉายาฝ่ามือพลังจิตน่ะ
ที่เข้ามาในพื้นที่กกอกวันเดียวกับหมอปลาเลยนะคะ
วันนั้นไปทำพิธีปลุกเสกเบี้ยแก้ให้กับพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
แล้วเบี้ยแก้ในมือคุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ชมนะคะ
เดี๋ยวให้ภาพเล่าเรื่องสักนิดหนึ่งนะ
เบี้ยแก้ในมือของหมอเอกเนี่ยมันลอยตั้งขึ้นมาเห็นไหมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงมันจะกึ๊กกึ๊กกึ๊กกึ๊กกึ๊กกึ๊กเนี่ยเนี่ย
เออ มันตั้งได้ยังไงอะ
เรื่องนี้ไปถามผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญอธิบายแบบนี้นะคะ
ก็คืออาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำคณะภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยา
ศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
แชร์คลิปจากเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าใจบางใยไหมหญิงในเชิงบวก
ที่เคยโพสต์คลิปไว้เมื่อปี สองพัน
ท่านอาจารย์เอามาแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ

เขาบอกว่าเป็นคลิปเฉลยมายากลวิธีการเสกของให้ตั้งได้
แค่ ทำยังไงล่ะแค่แค่ใช้แม่เหล็กแรงสูง
ซ่อนไว้ใต้ผ้าหรือใต้กระเป๋าอยู่ใต้ตัก
วางไว้ใต้ตักแบบนี้แล้วก็เอาเอาแม่เหล็กซ่อนไว้
แล้วเวลาทำพิธีมือมันก็จะอยู่บนตักไง
และหลังจากนั้นนะน่าจะมีเหล็กอยู่ในเบี้ยแก้
หรืออะไรสักอย่างที่บอกว่าเป็นวัตถุเนี่ยพอเอาไปใกล้มันก็ผลักกันไงคะ
คือมันจะมีสนามแม่เหล็กใช่ไหม คั่วเหมือนกันผลักกัน
คั่วต่างกันดันกันเนี่ยมันผลักกันมันผลักกันมันผลักกันแบบนี้นะคะ
แค่นั้นแหละ วัตถุมันก็จะเคลื่อนไหวได้ มันจะเงิบได้ มันจะตั้งได้ครับ อืม

นี่แหละฮะก็นำเสนอข่าวให้ได้ชมกันเราเข้าใจความรู้สึกคุณผู้ชมต่อข่าวนี้นะ